กันหน่อยคุณผู้ชมที่บุรีรัมย์ค่ะ มีเหตุการณ์ที่สามีเนี่ยโทรไปแจ้ง ฮะ
บอกว่าภรรยาเสียชีวิตจากฮิสโตรกค่ะเจ้าหน้าที่ก็มาดู
มาตรวจสอบศพของภรรยาเนี่ยนะคะปรากฏว่าตอนที่ตรวจสอบก็พบความผิดปกติหลายอย่าง ครับ
ร่างกายมีรอยฟกช้ำฟันร่วงหมดปากลักษณะเหมือนกับโดนทำร้ายอย่างหนัก
ซึ่งจากการตรวจตรงนี้ค่ะก็หลายคนก็ติดใจในการเสียชีวิตนะคะ
นางสุนีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ คือผู้เสียชีวิตนะคะ ในสภาพปากแตกฟันหักหลายซี่
ใบหน้าลำตัวมีรอยฟกช้ำคล้ายโดนทำร้ายร่างกายนะคะ
พบศพอยู่ในบ้านนะคะที่หมู่สิบเจ็ดตำบลกระสังอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
ญาติเนี่ยบอกว่านายสุนทรหรือว่านายโต้งสามีของผู้ตายเนี่ยโทรมา
แล้วบอกว่าภรรยาเสียชีวิตสงสัยจะเป็นฮิสโตรก
เพราะว่าตรงที่บ้านเนี่ยมันร้อนจัดตำรวจเนี่ยก็คุมตัวนายสุนทรไปสอบสวนเพิ่มนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจตรงบ้านที่เกิดเหตุค่ะ

ญาติญาติบอกยังทำใจไม่ได้กับการจากไป
ก็จะพบขวดเหล้าอยู่เยอะเลยนะคะ

แล้วก็วางทิ้งเอาไว้วางรวมกับที่ทิ้งขยะนอกบ้าน
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
แม่ของผู้เสียชีวิตนะคะนางหนึ่ง
บอกว่าติดใจการเสียชีวิตของลูกสาว
เพราะก่อนหน้านี้ลูกสาวก็เป็นคนทำงานหาเงินให้สามีใช้
เพราะว่าสามีเป็นคนชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกเป็นประจำเลย
เห็นศพลูกแล้วไม่เชื่อว่าเกิดจากการป่วยค่ะ

ญาติผู้เสียชีวิตก็คิดเหมือนกัน

บอกว่านางสุนีนอนหลับแล้วเสียชีวิตสงสัยอากาศร้อนจัด
ก็รีบไปดูแต่ทุกคนเห็นก็มองว่ามันผิดปกติ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ส่งชนะสูตรนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ผลตรวจก็พบว่าถูกทำร้ายค่ะ โทรมาทีนี้ว่าอย่าปล่อยตายแล้วนะ
ตายว่านอนตาย พวกเราก็เออนอนทำบาปมันนอนมันนอนมันร้อนอากาศร้อนหรือเปล่าสันนิษฐานอย่างนี้
กิน ร้อนเนอะมันมีแต่คนตายกับโรคนี้
เนาะเราสันนิษฐานก็มานั่งตั้งนาน

ไปกวาดดูว่าเอาทำไมปากมันฉีก พอปากคิดว่าถอดเสื้อผ้าออกก็เห็นช้ำหมดเลย
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะไม่น่าจะใช่ฮิสโตรกนะคะ
นายสุนทรเองก็ยังปฏิเสธนะคะอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยา
ตอนนี้ตำรวจนะคะส่งตัวไปตรวจ ดี เอ็น เอ เทียบกับร่องรอยบนศพของผู้ตาย
ถ้าพบหลักฐานชัดเจนก็เตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดี